วันนี้เป็นเก้าวันที่ยี่สิบแล้วนะคะ

เพราะว่าตอนนี้พี่ตูนก็ยังคงอยู่ที่พื้นที่จังหวัดชุมพรนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะก็ยังทำกิจกรรมวิ่ง
แล้วก็ทำกิจกรรมอยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพร
ท่ามกลางประชาชนให้การต้อนรับจำนวนมากเลยนะคะ
ซึ่งทางด้านคนบันเทิงอย่างหมอกล้องสรวิทย์

ที่ร่วมเก้าคนละเก้ากับพี่ตูน
จากจังหวัดสุราชธานีสู่อำเภอหลังสวน

เห็นแบบนี้ก็สงสารคุณตูนเหมือนกันนะคะ
เนื่องจากว่าระหว่างวิ่งเข้าสู่จังหวัดเนี่ย
ก็มีชาวบ้านที่ต้องการร่วมสมทบทุน

เข้าใจว่าทุกคนอยากจะเจอพี่ตูนกันหมดเลย

ปรากฏว่าในช่วงชุลมุนชุนละเกกันอยู่นั่นแหละค่ะ

จิกที่มือซ้ายของพี่ตูนจนเลือดออกเลยทีเดียว

ว่าขอให้ระมัดระวังกันสักหน่อยแล้วกัน
ส่วนสภาพร่างกายของตูนเอง
ตอนนี้อาจจะมีอาการอ่อนล้าอยู่บ้าง
ผู้ติดตามต้องขอให้พักหนึ่งวันเลยค่ะ

แต่ว่าความเห็นส่วนตัวของพี่หมอกล้องนะคะ

จนถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างแน่นอนค่ะ
เลือดไหล

ฟ้อง เล็บจิก เรื่องอะไร อ๋อ อ๋อที่ที่แขน ที่
ตรงนี้เลย เลือดไหลเลย
น้องคนที่เป็นระยะทางต่อไปอย่างประจวบเนี้ย

เพราะว่าเดี๋ยวร่างกายมันจะแย่ลงไปกว่าเดิม

ความเห็นคิดว่าจะไปถึงเป้าหมายไหม

ก็เข้าใจพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
เพราะว่าทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอพี่ตูน
พอมาถึงปุ๊บเนี่ยอาจจะแบบดีใจเยอะไปหน่อย

ว่าทุกคนไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อย่างแน่นอนค่ะ